อีกข่าวหนึ่งมันก็สืบเนื่องจากกรณีผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ที่ยิงที่สยามพารากร
พอหลังเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นปรากฏว่ามันมีการโพสต์ในไอจี
โชว์ปืนแล้วบอกพบกันที่เซ็นทรัลเวิลด์

ใช่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตามไปรวบตัวคนโพสต์ได้แล้วนะ
เพราะว่าสร้างความตื่นตระหนกตกใจเป็นเยาวชนชายคุณ

คือที่มาของเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผู้ใช้อินสตราแกรมไลน์หนึ่ง
โพสต์รูปอาวุธปืนขนาด เก้า มมและแมกกาซีน สอง อัน

พร้อมข้อความระบุว่าเดี๋ยวเจอกันเซ็นทรัลเวอร์

ต้องเพิ่มมาตรการคุมเข้มเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
เพราะมันเพิ่งเกิดเหตุการณ์ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ยิงที่สยามพรากรมาหมาดๆนะครับ
ซึ่งต่อมาตำรวจสืบทราบว่าผู้โพสต์ลายนี้เป็นเยาวชนชาย

แม้จะปิดบัญชีอินสตาแกรมไปแล้วก็ตาม
แต่ยังมีคอมเมนต์ก่อนปิดบัญชีด้วยว่า

แต่การกระทำนี้ถือว่าผิดกฎหมายฐาน

ถูกแจ้งข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ

แล้วก็นำตัวมาสอบสวนพร้อมสหวิชาชีพนะครับ
ยายของเด็กที่มาร่วมรับฟังการสอบสวนด้วย
บอกแบบนี้บอกว่าหลานชายเรียนที่กศน.
ที่ผ่านมาก็ไม่รู้ว่าหลานทำอะไรบ้าง
กระทั่งมีตำรวจนำหมายสารมาตรวจค้นบ้าน
ยายก็ยืนฟังหลานถูกอ่านหมายสาร

แล้วก็ที่เรื่องของการมีอาวุธปืน

ยายก็ตกใจไม่รู้ว่าหลานไปทำตอนไหนนะครับ
เรื่องต้นตำรวจพบว่าเป็นอาวุธปืนปลอม

แจ้งข้อกล่าวหาข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
แล้วก็ยายก็มาเรียกผู้ปกครองคนอื่นมาตักเตือน

อยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินคดีครับ
อย่าทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าคึกขนองนะครับ